คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงตามความเชื่อของชาวพุทธแล้วเนี่ยถ้าเจอผีสิ่งที่ผีจะต้องวิ่งหนีคือพระถูกไหมคะแต่คราวนี้ที่เชียงรายค่ะทั้งพระทั้งเณรต้องวิ่งหนีกันอุตลุดเลยเขาหนีอะไรกันคุณผู้ชมไปดูค่ะ ครับ
เนี่ยค่ะไม่หนีไหวเหรอคะ ผู้ชายคนนี้มีมีดมาด้วยนะขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาที่วัดศรีศักดารามที่ตำบลห้วยศักดิ์อำเภอเมืองเชียงราย
อารวาสด่าทอพระต่างนานาค่ะทุกคนก็หนีกันกระเจิงเลยแต่คนนี้ดูคลุมคลั่งแล้วก็พูดจาสับสนเหมือนคนเมา
พยายามหาเรื่องพระหาเรื่องเนรตลอด เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณหกโมงเย็นของวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ
พอคลิปนี้ถูกโพสต์ลงไปในเพจชุมชนคนรักห้วยศักดิ์ค่ะ
คนมาคอมเมนต์กันเยอะเลยบอกว่ารู้จักผู้ชายคนนี้ชื่อในนุ่ม
โอ้โหเป็นคนสติไม่ดีผู้ใหญ่จะจัดการหลายรอบแล้วแต่ว่าแม่ของผู้ชายคนนี้ไม่ยอมให้ไปรักษา
ตัวแม่เองยังโดนลูกซ้อมจนหัวแตกแต่ก็ยังซื้อเหล้าให้ลูกกินอยู่
ตัวคนที่มาคอมเมนต์ยังบอกเลยว่าผู้ชายคนนี้ยังเคยจะเอามีดมาไล่ฟันเขาหน้าร้านอยู่เลย
ไปสอบถามร้อยตำรวจโทอำนวยอาจนิดรองสารวัตรปราบปรามสภ.เมืองเชียงรายนะคะ
ก็บอกว่าผู้ชายคนนี้ถือว่าเป็นคนวิกลจริต
เมื่อก่อนก็ปกติดีเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ในหมู่บ้าน
แต่พอถูกลูกเมียทิ้งก็หันไปดื่มเหล้าอย่างหนักจนติดเหล้าแล้วก็เสียสติค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่าคดีที่เกิดขึ้นนี้มันยังไม่ถือเป็นคดีอาญา
เพราะยังไม่มีใครได้รับอันตรายหรือบาดเจ็บ

แต่ก็พยายามจะหาทางออกคุยกับผู้ใหญ่หรือหาวิถีทาง
เพื่อจะไม่ให้เกิดอันตรายแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ

ก็บ้านยากจนไม่มีเงินไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนพาไปรักษา